วันนี้ครบหนึ่งเดือนหลังผ่านพ้นวันเลือกตั้งสอสอ
เมื่อ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลายอย่างครับ
สารรัฐธรรมนูลไม่รับคำร้องของกรกตที่ขอให้วินิจฉัยเรื่องการคิดคำนวณสสบัญชีรายชื่อ
ขณะเดียวกันกรกตแจกใบส้มใบแรก
ให้กับว่าที่สอสอของพักเพื่อไทยที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ

มาแล้วหนึ่งเดือนเต็มที่ประเทศไทยผ่านการเลือกตั้ง

จนถึงวันนี้ยังไม่มีความชัดเจนเรื่องการตั้งรัฐบาล
แต่มติของสารรัฐธรรมนุนที่ออกมาวันนี้เป็นเอกชั้น
ไม่รับคำร้องของกรกตกรณีที่ขอให้สารวินิจฉัยว่า
พระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสมาตรา ร้อยยี่สิบ
ขัดหรือแย้งต่อรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่
เนื่องจากเห็นว่ากรกตไม่สามารถยื่นคำร้องโดยตรงต่อสารรัฐธรรมนูญได้
และยังมีมติด้วยเสียงข้างมากเจ็ดต่อสองอีกว่า
คำร้องที่ขอให้สารรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่ากรกต.
และการดำเนินการดังกล่าวชอบด้วยรัฐธรรมนูญมาตรา เก้าสิบเอ็ด หรือไม่นั้น

กรกตได้ใช้อำนาจหน้าที่

ว่ามีปัญหาเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่ของกรกตได้เกิดขึ้นแล้ว
ทางฝั่งของคณะกรรมการการเลือกตั้งก็มีมติแจกใบส้มใบแรก
โดยสั่งเพิกถอนสิทธิ์นายสุรพลเกียรติชัยยากร
ว่าที่สสเขตแปดจังหวัดเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย

หลังพิจารณาสำนวนสอบสวนของสำนักงานกกตจังหวัดเชียงใหม่
แล้วเห็นว่าพฤติการของนายสุรพลเข้าข่ายผิดพรบเลือกตั้งสส.
ที่เสนอให้สัญญาว่าจะให้หรือทรัพย์สินหรือประโยชน์อื่นใด
ไม่ว่าโดยตรงหรือโดยอ้อมแก่ชุมชน สมาคม มูลนิธิ วัด สถานศึกษา
สถานสงเคราะห์หรือสถาบันอื่นใด
โดยมติดังกล่าวมีผลให้กกต.ต้องสั่งเลือกตั้งใหม่ในเขตเลือกตั้งที่แปดจังหวัดเชียงใหม่
และยังต้องดำเนินการเอาผิดนายสุรพลโดยร้องต่อศาลฎีกา
เพื่อพิจารณาสั่งเพิกถอนสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งหรือใบดำ
หรือสั่งเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งหรือใบแดง
พื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิรับสมัคร เลือกตั้งของนายสุรพลเกียรติชัยากร สาม สั่งยกเลิกการเลือกตั้งและให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดเชียงใหม่
เลือกตั้งที่แปดใหม่ สี่ ดำเนินคดีอาญาแก่นายสุรพลเกียรติชัยกร

นายสุรพลเกียรติชายากรบอกว่าก่อนหน้านี้
เคยเข้าชี้แจงต่อกรกตจังหวัดเชียงใหม่แล้ว

ที่ขอให้ตรวจสอบการทอดผ้าป่าในพื้นที่
แต่ได้ถวายปัจจัยให้กับพระรูปหนึ่งจำนวน สองพัน บาท
นามส่วนตัวซึ่งไม่เข้าข่ายสัญญาว่าจะให้
เพราะพระรูปนั้นไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง
และยังเป็นพยานต่อกรกตให้ด้วย
พร้อมแสดงความแปลกใจที่กกต.ตั้งเป้าพิจารณา
ข้อร้องเรียนเฉพาะบางพรรคการเมืองหรือไม่
ขณะที่นายชูศักดิ์สิรินินประธานคณะทำงานฝ่ายกฎหมายพรรคเพื่อไทยบอกว่า
เมื่อกกต.มีมติออกมาเช่นนี้คงทำอะไรไม่ได้
เพราะตามกฎหมายถือว่าคำสั่งของกรกตถือเป็นที่สุด
เพราะพรรคไม่สามารถส่งใครลงเลือกตั้งใหม่ได้
ถูกสื่อมวลชนสอบถามมาหลายวัน
กรณีถูกจัดอันดับเป็นเศรษฐีในทวีปเอเชีย

และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

พลเอกประวิทย์มีสีหน้าขึงขังยืนยัน
ทรัพย์สินที่มีได้แจ้งปปชไปทั้งหมดแล้ว
และข้อมูลดังกล่าวไม่ใช่ความจริง
จึงไม่จำเป็นต้องทำอะไร
มันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วจะไปทำไม คือมีคนออกมารับลูกเลยว่าอันนี้ให้สอบแล้วเห็นคุณเสรีพิสุทธิ์ก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปให้ปปชสอบ พอสอบได้เลย ก็มันอยู่ใน
อยู่ในแค่ปปช ก็เราก็เราก็แจ้งปปชไปหมดแล้ว ก็คือทรัพย์สินของท่านก็คือมี

ไม่อยู่ที่ปปชก็จะไปมีอะไรกัน ไม่มีในต่างประเทศอะไรไม่มี โอ้โห
ส่วนความเคลื่อนไหวของพักประชาธิปัตย

วันนี้มีการประชุมใหญ่สามัญประจำปี
เพื่อรับรองงบการเงินตามกฎหมายของพักการเมือง
นัดเลือกหัวหน้าพักและกรรมการบริหารพักชุดใหม่
ก่อนให้กรรมการบริหารพักชุดนี้
เป็นผู้ตัดสินใจทางการเมือง

ว่าจะเข้าร่วมรัฐบาลหรือจะเป็นฝ่ายค้าน
โดยมีตัวเต็งเข้าชิงหัวหน้าพักสามคน
คือนายจุลินลักษณะวิสิทธิ์นายกรจาติกาวนิษฐ์
และนายอภิรักษ์โกสโยธิน ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน